กดเอาเงินสดออกมาก็ได้หรือเอาไปใช้กับร้านค้าแต่ต้องมีเงินข้างในนะ

รูดเลยก็ได้เวลาใช้จ่ายซื้อของกินอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ที่ไปลืมบัตรเอาไว้ที่เครื่อง
แล้วมีคนเอาไปรูดซื้อสินค้า โอ้โหนะก็หมดไปหลายพันแล้วครับ ค่ะ
กล้องวงจรปิดของร้านขายเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง
จับภาพผู้ที่เอาบัตรเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปใช้รูดซื้อสินค้านะครับ
นายคนนี้นะครับก็ใช้อย่างสบายใจเลย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้โพสต์เอาไว้เพื่อฝากเตือน
โดยบอกว่าเวลาเพื่อนใช้บัตรเดบิตเสร็จอย่าลืมเอาออกจากตู้กันนะครับ
เขาไปใช้กับแบงค์หนึ่งนะฮะ
แล้วทีนี้บัตรเขาเดี๋ยวนี้บัตรเดบิตเขาจะมีให้ใส่รหัสแล้วนะ

แต่ว่ารุ่นเก่าถ้ายังไม่ไปเปลี่ยนเนี่ย
คือไม่ต้องใส่รหัสเวลาจะกดก็เซ็นอย่างเดียวนะครับ
ถ้าจะไปใช้แบบตามร้านค้าต่าง
ผู้โพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดมิถุนายน
แจ้งความไว้สิบเก้ามิถุนายน
ฝากใครพบเห็นเคยเห็นคนคนนี้แจ้งเบาะแสให้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวพระรามเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรชื่อว่านางสาวอ้อยทิพย์กำลังหาร
บอกว่าสิบแปดมิถุนายนตอนประมาณทุ่มยี่สิบสองนาที
ข้างบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งของห้างแห่งหนึ่งแถวพระรามเก้า

กระทั่งกลับมาถึงบ้านแล้วตอนเช้าจะเอาบัตรไปกดเงิน
พบว่าเงินในบัญชีหายไปสี่พันกว่าบาท
เธอถึงเพิ่งรู้ตัวว่าบัตรหาย
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุ
พบว่าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที

คนร้ายเข้ามายังบริเวณห้างสรรพสินค้าเดินผ่านตู้
ใช้บัตรของเธอเนี่ยไปซื้อของ
จากการตรวจสอบคนร้ายใช้บัตรของเธอไปรูดซื้อสินค้าทั้งหมดสามที่
ก็เลยอยากฝากเตือนนะครับว่าใครไปกดเงินจากตู้ไปใช้ตู้
อย่าลืมเอาบัตรไปด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบัตรเนี่ยมันคือปกติต้องใส่รหัส

สามารถเอาไปรูดแล้วก็เซ็นแล้วก็ซื้อสินค้าได้เลย
เราไม่คิดว่าบัตรเรามันรูดซื้อของได้เพราะบัตรเราเกือบจะหมดอายุ
เนี่ยน่าจะเป็นปีนี้แหละ ใช้มาตลอดเราไม่
รูดซื้อของเพราะเราคิดว่าไอ้บัตรเดบิตอันเนี้ยมันใช้ได้แค่กดเงินคือตอนต้องแจ้งเลยว่าตอนที่เราทำทำบัตรมาบัตรมันเป็นบัตรที่เราเราบอกแบงค์ว่าเป็นขอเป็นบัตรธรรมดาที่ไม่มีอะไรพ่วงเลยซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างเงี้ยทำได้เราก็เลยก็เลยไม่ได้ชั่งใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะเพราะ
เป็นเป็นบัตร เอ ที เอ็ม อะมันแค่กดเงินออกอย่างเดียวถ้าไม่มีรหัสเรามันก็ไม่น่าจะกดได้อะไรเงี้ยแต่คราวนี้พอมีเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เลยคิดว่าเรา

แบงค์ควรจะเลือกเรียกคืนตัวนี้ไหมคะ?

หรือแบบป้องกันอะไรให้เจ้าของทรัพย์สินได้เลย

เขาน่าจะแบบถ้าเป็นคนทั่วไปอะ

น้องคนที่เขาดึงบัตรออกจากตู้ก็ไม่ใช่คนร้าย
คือหลังจากที่มีคนดึงบัตรแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนไปต่อ

แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่จะแบบ
มีบัตรเดบิตอยู่ในมือเนาะว่าควรจะศึกษาวิธีการใช้ให้ดีกว่านี้

ค่ะนะครับมีหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ก็กำลังจะติดตามตัวมาดำเนินคดี

แต่ก็ต้องระวังแล้วครับเพราะว่าบางทีแล้วก็ต้องยอมรับว่า
จุดสุดท้ายปลายทางเนี่ยคือร้านต่างที่เขาได้รับบัตรมาเพื่อจะซื้อสินค้าเนี่ย
บางทีเขาก็ไม่ได้ดูอะไรใช่ไหมขอให้มีลายเซ็นเนี่ย
ก็เซ็นเสร็จ มีเงินไม่ใช่เหมือนหลังบัตรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ขอให้มีเงินผ่านแล้วเขาเบิกเงินได้เขาก็
เพราะบางคนไม่ได้เซ็นชื่อไว้หลังบัตรด้วยซ้ำ ปล่อยไว้ไม่ได้เซ็นอะไรแบบเนี้ย ถูกต้อง
เพราะบางคนกลัวว่าถ้าเซ็นไว้แล้วคนเอาไปก็จะไปปลอมให้เหมือนอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาตรงที่ว่าจุดสุดท้ายปลายทางเนี่ย